ไปดูโลกโซเชียลเขาแห่แชร์ภาพคนไทยถูกกักตัวที่ด่านตมเกาหลีใต้อีกแล้ว

แล้วก็บอกว่าคนไทยที่เดินทางมาทั้งหมดในเครื่องเนี่ย
ผ่านด่านเข้าเกาหลีใต้ได้แค่ห้าคนเท่านั้นเอง

แต่ว่าถูกตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือตมเนี่ย
กักตัวไว้ที่สนามบินแล้วก็ส่งกลับประเทศเกือบยกลำค่ะ
โดยบอกว่าวันนี้คนไทยติดต่อมเกาหลีทั้งลำ

ผู้ชายไม่ผ่านสักคนค่ะ

คือตมเกาหลีเนี่ยเขาส่งคนไทยกลับ
แต่ผู้ที่ติดต่อมอไม่ผ่านเข้าเกาหลีเนี่ย

ก็ทำให้คิวส่งกลับไทยมันยากค่ะ

เบียดกันมีน้ำเปล่ามีขนมปัง
ให้กินประทังชีวิตระหว่างรอเท่านั้นเอง

สำหรับคนที่จะมาท่องเที่ยวช่วงเวลานี้นะคะ

เพราะตมเกาหลีไม่ยอมให้เข้าประเทศค่ะ
เพราะมีคนไทยลักลอบเข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมาย
ที่เขาเรียกว่าผีน้อยอยู่ที่เกาหลีใต้เยอะมาก
จนเขาเข้มงวดคนไทยเข้าประเทศดังกล่าว

คือเข้าไปแล้วก็หายไปในประเทศคือไปทำงาน

มันก็ถูกเข้มงวดคือเข้าไม่ได้อีก

ต้องถูกขังแล้วก็เอากลับประเทศโดยที่ไม่ได้เที่ยวเลย

ประเทศไทยคนไทยถูกกีดกันจากชาติเขาเลยนะคะ

แต่ว่าเขาจะดูจากลักษณะภายนอกของบุคคลนั้นด้วย

มีบางคนเคยมีเพื่อนเหมือนกันคือก็ดูปกติดีอะก็ไม่รู้จะไปทำงงทำงาน
ถ้าเขาเห็นแล้วเขามันก็แล้วแต่วิจารณญาณ

ถูกต้องก็ต้องระวังกันด้วยใครไปช่วงนี้นะฮะ